การเกมต่อชีวิตครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นวินาที
ที่ครอบครัวของปูลิจากจังหวัดนครสวรรค์จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้อง
ข้อเพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
วันนี้เตรียมตัวกันมาดีไหมครับ

ปูวันนี้ทำให้เต็มที่นะ

ถ้าพร้อมแล้วเชิญปู่ลิมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันครับ
เรื่องที่หนึ่ง

เรื่องที่สองจังหวัดนครสวรรค์
เรื่องที่สามเขาสายแกรักซี่

เรื่องที่ห้าตั๊กกะแตนชนระดา

ภูลิเลือกแล้วเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องเขาสายแกเล็กซี่ครับ
ทำไมถึงเลือกเรื่องนี้เขาทรายแกแล็กซี่

เป็นยังไงครับวันที่เขาชกเขาต่อย
ถ้าเขาตายต่อยนี่บ้านต้องเงียบหมดเลยใคร
ต้องรวมไปดูที่ไหนแต่ก่อนโทรทัศน์มันหาดูยากนะ
พี่ละเขาทรายแกเล็กซี่เนี่ยเขามีฉายาว่า

ผมนั่งดูจนชิดเลยบอกตรงนะเขาทรายต่อยนะ
เขาทรายในยุคนั้นเนี่ยยิ่งใหญ่มากจริงนะ
โดยสามารถป้องกันแชมป์ติดต่อกันได้ถึงสิบเก้าครั้ง

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

สิบเก้าครั้งในการป้องกันแชมป์โลก
เขาทรายแกแล็กซี่ชนะน็อกคู่แข่งกี่ครั้ง
ตัวเลือกที่หนึ่งสิบห้าครั้ง
ตัวเลือกที่สอง สิบหกครั้ง
ตัวเลือกที่สามสิบเจ็ดครั้ง
ตัวเลือกที่สี่สิบแปดครั้ง
เขาทรายเป็นนักชกที่ถูกใจผม
ถ้าโดนหมัดเขาซ้ายทะลวงไส้เลยก็ไม่นานเลยนะอยู่ไม่ได้
ถ้าพร้อมแล้วปูลิเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองสิบหกครั้งครับ
ตอนนี้ปู่ลิยังไม่หมดหน้าที่
ปู่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องเอ๋ยขึ้นมาตอบ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง
เรื่องที่เหลือคือเรื่องสายบัว
เรื่องจังหวัดนครสวรรค์

เรื่องตั๊กกะแตนชนระดา

ก็ชอบขายเขาบนผมไม่ได้เรื่องเรื่องไง
ขายไม่หมดก็บ่นให้เขามาตอบเอง

ขอเชิญน้องเอ๋ยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ขายสายบัว ถ้าขายไม่หมดก็จะไม่ยอมกลับอย่างนี้เหรอลูก?

แล้วถ้าปู่ลั้นบอกว่าจะกลับบ้านหนูทำไงลูก

เคยร้องเป็นเดือนเลยมีไหมลูก

ส่วนใหญ่หนูไปขายที่ตลาดหรือว่า

เอาล่ะเกี่ยวกับเรื่องสายบัวนะเอ๋ยนะ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
นี่อันนี้ก็พร้อมที่จะคือเด็ดขายได้เลยใช่ป่ะ

นี่คือตัวอย่างที่เราทดลองทำดูแล้วนะครับคุณผู้ชม
ประมาณสักยี่สิบท่อนได้ไหมถุงนี้ประมาณยี่สิบท่อนเนอะ

ให้ออกมาสำเร็จแบบนี้เลยนะลูกนะ

เชิญน้องอิมมาเป็นผู้ช่วยลูกมาแล้วเด็กน้อย

แล้วเมื่อเสร็จตามจำนวนที่เราบอกไปแล้วอะ
ต้องไปเคาะละครั้งให้ดังเพื่อหยุดเวลา
เพราะฉะนั้นวินาทีเดียวก็มีค่ามากนะลูกนะ

สมมุติว่านี่คือลูกค้าลูกอิมลองขาย

โอ้ยกระเป๋าตังค์สั่น มีกระเป๋าตังค์สั่นด้วย

เดี๋ยวเราแข่งเกมกันก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน

วันนี้ฟังโจทย์และกติกาให้ดีนะลูกนะ

หักสายบัวใส่ถุงถุงละยี่สิบท่อน

แล้วนำไปแขวนที่ลาวให้เรียบร้อย
ภายในเวลาสามนาทีครับ

หนูเริ่มขายฝักบัวกับบัวมาตั้งแต่เก้าขวบ
พอได้ยินโจทย์แล้วหนูรู้สึกตื่นเต้นค่ะ
แต่หนูก็จะตำเต็มที่ค่ะ

เร็ว
สี่ หก

ไป

นี่นี่ เอาช่วยพี่เร็ว
เร็วลูก
ไป

เร็วลูกทีละสองสามท่อนเลยเออ เออไป

เร็วเร็วเร็ว
เร็ว

ครูกวางค่ะ แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้คุณครูครับ

ครูกวางเขาชอบตั๊กกะแตนชลดา
ขอเชิญครูกวางมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ครูคว่างชอบตั๊กกะแตนชนระดาเหรอครับ

ฟังเพลงของตั๊กกะแตนบ่อยไหม

ผมก็ถามครูอย่างสุภาพนะครูด่าผม
ครูครับทำไมถึงชอบเพลงนี้
ชอบทุกเพลงของเขาอะค่ะไม่จำเป็นที่ชอบเพลงนี้ค่ะ

จากเพลงในอัลบั้มปกติแล้วเนี่ย
เคยฟังอัลบั้มพิเศษที่ตะกะแตนร่วมร้องกับศิลปินท่านอื่นไหมครับ

จะพูดถึงอัลบั้มพิเศษก็คืออัลบั้ม
รวมใจทุกคู่แด่ครูสลา

เพราะฉะนั้นคำถามอยู่ตรงนี้ครับ
สมาธิดีคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ตั๊กกะแตนชนระดาร้องคู่กับใคร
ตัวเลือกที่หนึ่งเสถียรทำมือ
ตัวเลือกที่สองไม้พิรมพร
ตัวเลือกที่สามไผ่พงศธร
ตัวเลือกที่สี่มนแคนแก่นคูณ
ฟังตั๊กกะแตนมาตั้งแต่อายุสิบขวบค่ะ
พอได้ยินคำถามแล้วรู้สึกว่าถูกใจมากเลยค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วครูกวางเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สามไผ่พงศธร
ตัวเลือกที่สามไผ่พงศธรครับ
ครูมาก็เท่ากับเป็นคนในบ้านหลังนี้แล้ว
ของปู่ลิแล้วนะครับก็ขอให้โชคดี

ครูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ย่าปุ้ยขึ้นมาตอบครับ
เหลือด้วยกันอีกสองเรื่อง

จังหวัดนครสวรรค์และเรื่องบ้านของเรา

ขอเชิญย่าปุ้ยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ย่าบ้านหลังนี้อยู่มากี่ปีแล้วครับ

มีกระเป๋าที่แขวนอยู่
ใบหนึ่งมีภาพขึ้นให้หน้าจอเนี่ยครับย่า
กระเป๋านี้มันเป็นกระเป๋าใครอะครับ

อยู่ที่กระเป๋าใบนั้นแหละครับ

ตัวการ์ตูนบนกระเป๋านี้

ตัวเลือกที่สองสีน้ำเงิน
ตัวเลือกที่สามสีน้ำตาล

อยู่บ้านนี้มาสามปีกว่าแล้ว
กระเป๋าที่ห้อยอยู่ข้างหน้าต่าง

ถ้าพร้อมแล้วย่าเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งสีแดงครับ
ก็เอาใจช่วยแล้วก็ขอให้โชคดีนะครับ

วันนี้เราจะคว้าทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

พิชิตโจทย์คำถามได้ทั้งหมดสี่ข้อ
หรือไม่สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ

ใส่ถุงถุงละยี่สิบท่อน

เร็วๆลูก

ได้